มีตำรวจอีกนายหนึ่งเขาร้องเพลงเหมือน กันใช่ ค่ะอ๋อเหรอเห รอเหรอ
คราวนี้ก็ร้องเพลงเปิดหมวกนะคะ แต่ว่า
ตามสถานที่ต่างๆหาทุนซื้อหมวกกันน็อกให้แก่เด็กนักเรียนทั่วจังหวัดสุพรรณบุรี
โดยมาขอใช้พื้นที่บริเวณทางเดินหน้าพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดี
ภายในงานนุสรดอนเจดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อำเภอดอนเจดีสุพรรณบุรี
เพื่อเล่นดนตรีเปิดหมวกนะคะ
ซึ่งพันตำรวจโทวีระเนี่ยก็แต่งตัวชุดตำรวจเต็มยศค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวพากำลังใจมาด้วยภรรยา
แล้วก็ลูกสาววัยสี่ขวบนะคะมาร่วมร้องเพลงด้วยกัน
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนยืนมุงดู
แล้วก็บริจาคเงินสนับสนุนกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว
ก็มีคนขึ้นเข้ามาชื่นชมนะคะในความเป็นจิตอาสา
แล้วก็ไม่อายที่จะมาเล่นดนตรีเปิดหมวกหาเงินช่วยเหลือสังคมค่ะ
ส่วนยอดหมวกกันน็อกที่พันตำรวจโทวีระแจกให้กับนักเรียนไปแล้วกว่า สี่พัน ใบเนี่ย
ก็ยืนยันนะคะบอกว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆ
แม้วันข้างหน้าจะมียศตำแหน่งสูงขึ้นก็ตาม
แต่จะไม่ทิ้งความสุขเล็กๆตรงนี้ที่มอบให้แก่น้องๆนะคะ
เออนี่เป็นคนละแนวกัน อันนี้จะเป็นแบบ ดิบๆหน่อย ค่ะ

ใช่นะคะตำรวจไทยมีความสามารถด้านนี้เยอะนะ
แอบเห็นหลายละทีหลายคลิปแล้วจริง